เราจะพูดถึงเรื่องของมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับต่างประเทศเนี่ย
จีนครับยังเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย
แล้วก็ยังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เหตุผลเพราะอะไรติดตามจากคุณทัศนัยโคตรทองในช่วง เจ็ดสิบสี่ ปีวันชาติจีนครับ
สวัสดีครับ ติดตามพร้อมกันในช่วง เจ็ดสิบสี่ ปีวันชาติจีนกับผมทัศนัยโค้ดทองนะครับ
คุณผู้ชมครับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนะครับ
ต้องบอกว่าสองประเทศนี้มีการค้าการลงทุนร่วมกันมหาศาลครับ
แล้วจีนนะครับเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยมากกว่าสหรัฐด้วยซ้ำไปนะครับ
แล้วสิบเดือนที่ผ่านมามีมูลค่าการค้าร่วมกันไม่ต่ำกว่าสามล้านล้านบาทนะครับ
มาดูนะครับว่าไทยจีนนั้นมีการนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างกันเป็นสินค้ากลุ่มไหนประเภทใดบ้างนะครับ
ข้อมูลจากสำนักงานประหลัดกระทรวงพาณิชย์พบว่าการค้าระหว่างประเทศของไทย สิบ เดือนแรกของปีนี้ครับ
มีมูลค่าการส่งออกกว่า แปด ล้านล้านบาทครับขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับ
โดยคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยยังคงเป็นจีนครับ โดยการค้าไทยจีน สิบ เดือนแรกของปีที่ผ่านมามีมูลค่ากว่า สาม ล้านล้านบาท
ขยายตัวเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนครับ โดยไทยส่งออกไปที่จีนกว่า เก้าแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้น สอง
และไทยนำเข้ามานะครับสองล้านเจ็ดหมื่นล้านบาทเพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับไทยขาดดุลกับจีนไปนะครับประมาณหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นล้านบาทนะครับ
ส่วนคู่ค้าอันดับที่สองที่รองจากจีนก็คือสหรัฐนะครับมูลค่าการค้ารวมกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท
สำหรับสินค้าที่เราส่งออก ห้า อันดับแรกส่งไปจีนเนี่ยนะครับมีผลไม้สดแช่แข็งครับผลิตภัณฑ์ยางเม็ดพลาสติกนะครับผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแล้วก็เครื่องที่เป็นคอมพิวเตอร์อุปกรณ์และส่วนประกอบ
ส่วนสินค้าที่ไทยนำเข้าจากจีน ห้า อันดับแรกที่เยอะที่สุดเลยครับ ก็มีเครื่องจักรไฟฟ้าส่วนประกอบ เคมีภัณฑ์เครื่องจักรกลและส่วนประกอบนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ และก็ส่วนประกอบต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นมูลค่าการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับจีนครับ

ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนจะแน่นแฟนเติบโต
และการลงทุนจะขยายตัวได้มากขนาดไหน
กับการดำเนินงานของรัฐบาลปัจจุบันนี้

ศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยคาดการณ์ว่า
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เศรษฐกิจจีน
จะยังสามารถเติบโตได้ที่
แม้ว่าเศรษฐกิจจีนในไตรมาส สอง ปี สองพันห้า
เติบโตต่ำกว่าคาดการณ์ที่ หกจุดสาม
เนื่องจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
อดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ที่ระบุว่า
การส่งออกของไทยภาพรวม เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้า
มีมูลค่ารวมกว่า ห้าล้านห้าแสนล้านบาท
ตัวร้อยละ สามจุดแปด เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
สาเหตุส่วนหนึ่งเพราะการส่งออกไปตลาดจีน
ช่วง เจ็ด เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หดตัวร้อยละ
เจ็ด หลายคนอาจจะกังวลใจ
ถ้ามิติของการส่งออกของประเทศไทยที่ส่งออกไปจีน
หลายคนก็อาจจะห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอตัว

เพราะในปีนี้เราเห็นสัญญาณเชิงลบที่มันทยอยออกมา
แต่จริงๆแล้วในตลาดจีนเนี่ยนะ
เรื่องของการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะ
ยังมีทิศทางแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น
แล้วเราจะเห็นได้ว่าเรื่องของอาหาร
อาหารสำเร็จรูปของประเทศไทยที่ส่งออกไปจีนนะได้รับความนิยม

การมาของรัฐบาลใหม่นะครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์ แล้วก็รัฐมนตรีในกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็อาจจะออกนโยบายมาตรการใหม่ๆ

ในการที่จะผลักดันเรื่องการส่งออกของเราไปสู่ตลาดจีน
นี่ก็เป็นตัวแปรในมิติเชิงบวก
ที่อาจจะทำให้การส่งออกเราเพิ่มมากขึ้น
ส่วนการลงทุนครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า
เดือนมกราคมถึงมิถุนายน
นักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนแล้ว ยี่สิบสี่ ราย
เงินลงทุนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ย
พยายามที่จะผันตัวเองลดความเสี่ยงนะในการอยู่ในตลาด

นะจากเดิมที่อยู่เฉพาะในประเทศจีนออกมาอยู่ในต่างประเทศ
ที่ใกล้บ้านเขาที่สุดก็คืออาเซียน
แล้วที่เหมาะผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเหมาะสมมากที่สุด
ประเทศหนึ่งในหมู่ในหมู่อาเซียนนะครับที่จะเป็นฐานการผลิตใหญ่
นะครับแคมเปญลักษณะแบบนี้ถ้ามีการสานต่ออย่างต่อเนื่อง
นะผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์นะ
ทำให้ อุตสาหกรรมธุรกิจต่างๆของจีนเนี่ยเกิดความมั่นใจมากขึ้น
ไม่เพียงนักธุรกิจจีนที่สนใจมาลงทุนในประเทศไทย
ปัจจุบันนักธุรกิจไทยก็เริ่มสนใจไปลงทุนในประเทศจีน
เช่น ธุรกิจเกษตรแปรรูปที่ขยายไปกว่า หกร้อย บริษัท อาหารแปรรูปต่างๆ
อุตสาหกรรมพลังงานไปจนถึงธุรกิจบริการ
อย่างร้านอาหารร้านนวดสปาที่ได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเรื่อยๆ
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน
เมื่อเศรษฐกิจจีนเติบโตก็จะมีการบริโภคในประเทศเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็จะมีการนำเข้าสินค้าจากไทยเพิ่มมากขึ้น
และนักธุรกิจจีนเองก็จะขยายการลงทุนมาที่ประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น
และนี่คือประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับนะครับ
ทั้งหมดนี้คือ เจ็ดสิบสี่ ปีวันชาติจีนกับผมทัศนัยโค้ดทอง สวัสดีครับ